เครียดกันมามากแล้วค่ะเรามาดูสิ่งนี้กันดีกว่าค่ะ
ก็ต้องบอกนะคะว่าในภาวะที่โควิดระบาดแบบนี้นะคะ

ความช่วยเหลือจากดารงดาราเนี่ยมีกันมากมาย
อีกหนึ่งรูปแบบค่ะนี่เลยความบันเทิง

ต้องนะคะส่งตรงแบบออนไลน์ให้เลยนะคะ
ดูตัวอย่างนักร้องสาวลูกทุ่งหญิงลีศรีจุมพลค่ะ
ไหนช่วงนี้ก็ต้องพักงานคอนเสิร์ตแบบยาวไปเลยนะคะ
พอมีโอกาสร่วมโปรเจกต์นะคะชื่อว่า
เพลงสามัญประจำบ้านของศิลปินแกรมมี่โกค่ะ

ไมค์ร้องเพลงคลายเหงาให้แฟนแบบออนไลน์แบบนี้แหละค่ะ
ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบางส่วนบางตอนนะคะ
เรียกได้ว่าจวดเด้อพี่น้องจวด

จวดจ้า